อย่างที่เราติดตามกันมานะมหากราบครับคุณชูวิทย์ คือคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่า
ถ้าถึงวันใกล้วันโหวตนายกแล้วเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาแน่เนี่ย
ใช่ค่ะแสนสิริก็ส่งคำชี้แจงมาแล้วคุณเศรษฐาส่งคนไปฟ้องแล้ว
เรื่องของนอมินีเรื่องของการซื้อขายที่ดินที่เอ๊ะมันถูกต้องหรือเปล่า
รู้สึกว่าจะเป็นที่ดินตรงทองหล่อ โอ้โห ชาร์จใหญ่กว่าเดิมอีก
จะใหญ่ไปเรื่อยไหมต่อไปต้องไปลงหนังไหมเนี่ยโปรเจคต้องโปรเจคเตอร์
ตัวละครก็เยอะกว่าเดิมอีก แล้วเมื่อวานแสนสิริก็ออกมาชี้แจง อ่า อ่า ใช่ค่ะ
คร่าวคือมีการเหมือนกับให้นอมินีที่เป็นบริษัทลูก
ซื้อขายที่ดินแบบไม่ถูกต้องเงินทอนที่หายไปให้แม่บ้านให้รอปภ
มาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แม่บ้านกับรอปภก็บอกเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องการไหนจะกู้เงินพันลงพันล้านอันนี้ไม่รู้เลยครับ
วันนี้คุณเศรษฐาเคลื่อนไหวนะคะคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายก
พรรคเพื่อไทยค่ะโพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่า
ตามที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินแปลง
สุขุมวิทห้าสิบห้าที่ปัจจุบันคือโครงการคุณบายู
และทางบริษัทแสนสิริได้ออกแถลงการข้อที่จริงแล้วนั้น
ผมนายเศรษฐาทวีสินอดีตเคยบริหารแสนสิริมากว่า สามสิบ ปี
บริษัทผ่านวิกฤตมาหลายครั้งโดยที่ยังเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง
จนเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์แนวหน้าของประเทศ
โตมาจนมีทรัพย์สินรวมเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท
และมีกำไรมากกว่า สี่พัน ล้านบาทในปีที่ผ่านมา
ได้รับการยอมรับเชื่อถือจากทั้งลูกค้าผู้ถือหุ้นและสังคมทั่วไป
น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ระดับหนึ่งว่า
บริษัทแสนสิริได้ถูกบริหารอย่างมีธรรมาภิบาล
และทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
และไม่บิดเบือนหรือนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จ
ในขณะที่ผมเป็นผู้บริหารบริษัทที่ดินแปลงสารสินซื้อมาตามราคาตลาดที่เหมาะสม
ที่ดินแปลงทองหล่อก็ซื้อมาในราคาตารางวาละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ซึ่งเป็นราคาตลาดตามปกติในขณะนั้น
ดังนั้นการกระทำใดที่บิดเบือนไม่เป็นความจริง
ฝ่ายกฎหมายจะรวบรวมข้อมูลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง
และต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุดอย่างแน่นอน
การที่ฝ่ายกฎหมายของบ้านเมืองเข้ามาตรวจสอบเป็นเรื่องที่ถูกต้องและพึงกระทำ
แต่การที่บุคคลหนึ่งปลุกปั่นตั้งสมมุติฐานขึ้นมาเองโดยมีเป้าหมายบางประการ
เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนี่คือโพสต์ของคุณเศรษฐาทวีสิน
แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้แสนสุริเองก็ออกเอกสารชี้แจงไปแล้วนะครับ ค่ะ
แต่วันนี้นะฮะช่วง สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมาทางแสนสิรินะครับออกแถลงชี้แจงเพิ่มเติม
ที่คุณชูวิทย์กล่าวหาเรื่องนอมินี การจัดซื้อที่ดินแถวซอยทองหล่อนะฮะ ทางแถลงการของแสนสิรินะครับยืนยันว่าบุคคลที่นายชูวิทย์กล่าวอ้างนะฮะไม่ว่าจะมีชื่อต่างๆจะ
ใครกี่คนก็แล้วแต่ไม่ใช่นอมินีหรือตัวแทนของบริษัทแสนสิริหรือบริษัทในเครือของแสนสิริ
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตั้งแต่ปี สองห้าห้าหนึ่ง แสนสิริซื้อแล้วก็โอนที่ดินแปลงนี้โดยตรง
แสนสิรินะครับในแถลงการยังบอกว่าไม่เคยให้กู้ยืมเงินแก่ผู้ขายแต่อย่างใด
จดจำนองเป็นการจำนองเพื่อประกันการปฏิบัติตามสัญญาจะซื้อจะขายของผู้ขาย
ซึ่งวงเงินจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาท เป็นวงเงินที่ครอบคลุมราคาที่ดินและค่าเสียหายที่อาจเกิดขึ้น
อันเนื่องมาจากการไม่ปฏิบัติตามสัญญาของผู้ขาย แล้วแสนสิริก็ยังบอกว่าแสนสิริ
ตามสัญญาเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะฮะ

ดำเนินการฟ้องร้องคุณชูวิทย์ห้าร้อยล้านบาท
คุณวิญญัติชาติมนตรี บอกก็ฟ้องตามที่คุณชูวิทย์กล่าวหาว่าเลี่ยงภาษีห้าร้อยล้านนั่นแหละ ใช่

วันนี้คุณชูวิทย์บอกงั้นผมฟ้องบ้าง
ฟ้องกลับคุณเศรษฐาแต่ผมเรียกแค่อ้าวไม่ทันฉันแล้วจะหันไปมองวอเก้าหมื่น

ศาลอาญารัชดาวันนี้ค่ะคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ไปยื่นฟ้องเอาผิดคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความนะคะ
ข้อหาก็คือฟ้องเท็จหมิ่นประมาทและความผิดฐานละเมิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
เรียกค่าเสียหายทั้งหมดทั้งสิ้นเก้าหมื่นบาท
แหมตัวเลขพี่อุ๋ยดูฝั่งซ้ายเก้าหมื่นฝั่งแดงสีฝั่งขวาห้าร้อยล้านมันต่างกันมากเลยนะ
คือคุณชูวิทย์บอกว่าก็ตั้งใจฟ้องกลับหลังจากที่ถูกคุณเศรษฐายื่นฟ้อง
ส่วนที่ผมเรียกแค่เก้าหมื่นนะเหรอ

นายเศรษฐาเนี่ยจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
การกระทำพฤติการซ่อนเล้นอำพลางแบบนี้
พ่อค้าอย่างผมเนี่ยรู้เช่นเห็นชาติดี

ผมก็ฟ้องกลับ แล้วยังไง

คุณฟ้องผมห้าร้อยล้านผมเป็นประชาชน
ผมฟ้องคุณเก้าหมื่นบาทวันละหนึ่งหมื่น
ตั้งแต่วันที่หกที่คุณฟ้องผมถึงวันที่สิบห้า

เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้ต้องการเงิน
แต่ผมต้องการข้อเท็จจริง เห็นที่มาเขาหรือยังคะ เก้าหมื่น บาทก็คือนับตั้งแต่วันที่คุณเศรษฐาฟ้องคุณชูวิทย์คือวันที่หก จนถึงวันนี้ที่คุณชูวิทย์มาฟ้องกลับคือวันที่สิบห้ารวมกันแล้วเนี่ยนับวันไปเนี่ยเก้าวันวันละหมื่นนึง ไม่ฟ้องเยอะหรอกเพราะไม่ได้อยากได้เงิน อยากได้ข้อเท็จจริง ทีนี้คุณชูวิทย์ไม่ได้มามือเปล่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆพี่อุ๋ยดูนี่ขยายมาอืม ครับ อ่าครับ อืมแล้วนะคะ หนังสือสัญญาจำนอง
เป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทของบริษัทนอมินีสองแห่ง
ที่เป็นบริษัทลูกของแสนสิริที่ถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์เอามาประกอบการให้สัมภาษณ์วันนี้
แล้วก็ข้อมูลที่คุณชุวิตพูดเอาไว้นะคะ
บอกว่าทำไมมันถึงมีสัญญาจำนองก่อนแล้วค่อยทำสัญญาซื้อขาย
แล้วเงินทอนสี่ร้อยสามสิบห้าล้านบาทมันหายไปไหนหรอ
อันนี้ตั้งคำถาม แล้วก็ตั้งข้อสังเกตต่อด้วยว่า
มีนายสมศักดิ์ที่เป็นรอปภถือหุ้น
และนายพีรพงศ์ถือหุ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ต่อมาบริษัทนี้ก็เปลี่ยนผู้ถือหุ้นจากแม่บ้านไปเป็นนายยงยุทธ์ที่ว่าเป็นรอปภอีกคน
ปล่อยให้บริษัททิ้งร้างไม่ส่งงบการเงินห้าปี
อันนี้หมายความว่ายังไง

จำนวนเงิน หนึ่งพัน ล้านทำไมคุณไม่ซื้อขายเลยล่ะ
นั่นก็เพราะว่าคุณจ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านไป ให้กับนอมินี ผมให้คุณกู้
คุณเอาเงินไปพันหนึ่งไปจ่ายเจ้าของเก่า
คุณเหลือเงิน สี่ร้อยสามสิบห้า ล้าน เก็บแม่บ้านกับรปภจำได้ไหม
วันนี้กูไปถามแม่บ้านนี่ แม่บ้านบอกไม่รู้เรื่อง
เอาแล้วไงคุณจ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านไปให้กับแม่บ้านที่ไม่รู้เรื่อง
คุณชูวิทยกขึ้นมาอีกหนึ่งบอร์ดค่ะพี่อุ๋ย ครับ
บอกช่วยผมที ตามหาคนนี้ให้หน่อย ทำไมฮะ อืม
ชื่อนี้ค่ะนี่นี่บอกตามหาให้หน่อยสิ
ถือหุ้น สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทรักษาความปลอดภัย
มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นและมีอำนาจลงนาม เขาเป็นพี่สาวของใครหรือ
อันนี้คุณชุวิตตั้งคำถามไว้ อ๋อไม่ทราบฮะผมก็ไม่ทราบ
ใช่ค่ะคุณชุวิตบอกว่าเออไม่เป็นไร
พรุ่งนี้สิบโมงเดี๋ยวผมเอาข้อมูลไปยื่นให้บิ๊กโจ๊กเอง
จะได้ให้ตรวจสอบทั้งหมดเลย
นายสมศักดิ์คือคนที่เซ็นเมื่อกี้นี้ มีอยู่ หนึ่งหุ้น
นายสมศักดิ์ขายทิ้ง ก็สั่งเอานายประยุทธ์
มาแทนนายประยุทธ์ นายยงยุทธก็เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
เอ็น เอ็น อีก แล้วก็ทำไงทิ้งบริษัทนี้ไปทันที
โดยไม่ส่งงบห้าปีติดต่อกันหลังจากซื้อขายตามหาคนนี้ครับ
ตามหาคนนี้ แล้วจะไขปริศนาอีก
ฮะ นี่ไง พี่สาวใคร

แสนสิริโดยนายเศรษฐา จะกระทำการใดๆเนี่ย
วันพรุ่งนี้ผมจะยื่นให้บิ๊กโจ๊กเพื่อเรียกการสอบสวน
นอมินีทุกคน นี่ศาลอาญารัชดา ครับ
จบที่นี่ไปต่อนะคะ ไปสภาธนายความต่อค่ะ
แค่นี้ก็เสียงแหบแล้วนะเนี่ยเพื่อชีวิตวันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะแต่ไม่หยุดไปต่อครับไปสภาธนายความยื่นสอบ
มัญญาติทนายความของนายวิญญัติกรณีเปิดเผยพรบข้อมูลส่วนบุคคล
ที่ต้องได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย โดยบอกว่าการที่ทนายความ
เอาประวัติคนอื่นมาพูดอันนี้ฝ่าฝืนวิชาชีพไหม
เพราะทนายความต้องรู้กฎหมายเป็นอย่างดีใช่หรือเปล่า

นี่นะคะสำหรับความเคลื่อนไหววันนี้ของคุณชูวิทย์

สถานที่น่ะหมดแล้วแต่แต่ว่าในออนไลน์ยังไม่หมดโลกจริงหมดแล้ว
ยังมีอีกเหรอ ยังต่ออีกเหรอ ในออนไลน์ยังมีต่อ
ล่าสุดสี่โมงเย็นวันนี้ค่ะโพสต์เฟซบุ๊ก
เรื่องโกหกของมหาชน
แม่บ้านที่เป็นเจ้าของบริษัทที่จำนองที่ดินทองหล่อ
และต่อมาขายให้แสนสิริในราคา เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท

ผมเลยนำหนังสือรับรองบริษัทและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น
ระบุให้เห็นชื่อพินิษฐ์และที่อยู่ชัดเจน
ส่วนรู้หรือไม่รู้หรือเป็นนอมินีหรือถูกสวมบัตร

ของแบบนี้มันดูกันที่เอกสาร
แสนสิริให้กู้มีหนังสือจดจำนองที่ดินหนึ่งพันล้าน
และต่อมาตามไปซื้อที่ดินแปลงนี้ต่อ
ก็แปลกอีกจะซื้อก็ซื้อสิ
แต่ต้องให้จำนองก่อนเพื่อตัดทอนส่วนต่าง
หรือใครจะเป็นพยานหรือใครจะเป็นผู้ต้องหา

คือเรื่องนี้ก็มีการฟ้องกันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
ซึ่งมันก็ต้องรอการพิสูจน์กัน
แต่มันคงไม่น่าจะทันยี่สิบสองสิงหาคมนี้
ที่บอกว่าจะเลือกนายก
วันโหวตนายกรัฐมนตรีประธานวันนอร์นัดแล้วนะฮะวันอังคารหน้า
แน่นอนว่าคุณชูวิทย์เนี่ยพุ่งเป้าไปที่เรื่องจริยธรรมความเหมาะสมในการเป็นนายกของคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาก็ชี้แจงข้อเท็จจริงตามกระบวนการต่างที่จะมีการฟ้องร้องอะไรด้วยนะฮะ
เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยจะโหวตนายกผ่านไหม ไม่รวมเรื่องการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะ
ไม่รวมข้อกังวลต่างๆของสวอีกนะ ที่ก้าวไกลเขาใช้เป็นเหตุ
ว่าเขาบอกว่าผมไม่โหวตนายกให้เลยนะสอสอทางพักของก้าวไกลไม่โหวตให้กับทางฝั่งของเพื่อไทยนะ
เพราะไม่สนับสนุนการตั้งรัฐบาลข้ามคั่วค่ะวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยไทยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะฮะ เพื่อจะชี้แจงสถานการณ์ทางการเมืองในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
คุณภูมิธรรมบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีจุดกำเนิดมาจากพรรคไทยรักไทยยืนหยัดบนหลักการประชาธิปไตยมาตลอดถึงวันนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลง
แม้จะพยายามคลี่คลายความขัดแย้งที่มีอยู่มากว่า ยี่สิบ ปี แต่ก็ยังถูกด้อยค่าโดยเฉพาะในสังคมออนไลน์นะฮะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าการสลายคั่วเป็นการพาบ้านเมืองออกจากความขัดแย้งภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่เราตระหนักดีว่าหากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องคิดใหญ่ด้วยใจที่ใหญ่ใจที่กว้าง
ภายใต้ทางเลือกที่คับแคบเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าผลประโยชน์ของพัก
การจับมือทำงานร่วมกับทุกพักเพราะต่างก็เป็นตัวแทนของประชาชน
ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้คุณภูมิธรรมบอกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยอมเสียต้นทุนทางการเมืองด้วยความเชื่อที่ว่า
ทารกที่คลอดจากคันมารดาล้วนผ่านความเจ็บปวดชั้นใด
การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นย่อมต้องผ่านความเจ็บปวดฉันนั้น
เพื่อพิสูจน์ตัวเองและความเชื่อของเรา
พูดถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งตอนนี้ประธานรัฐสภานัดแล้วนะฮะยี่สิบสองสิงหาคมนี้
เลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่าตอนนี้พักเพื่อไทย
รวบรวมเสียงสสแล้วก็สวได้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาแล้วนะฮะ
คือเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการเสนอชื่อนายกคนอื่นจากภาคการเมืองอื่น
คือแคนดิเดตจากพักอื่นเนี่ยจะมีการเสนอแข่งกันไหม
แต่ถ้าเกิดเพื่อไทยเสนอชื่อคุณเศรษฐาแล้วคุณเศรษฐาไม่ผ่านการโหวต
จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่สวหลายคนก็ตั้งแง่อยู่เนี่ย
ทางคุณประเสริฐบอกว่าก็คงต้องคิดกันอีกทีว่าจะเอายังไงต่อ
จะเสนอชื่อคุณอุ้งอิงแพทองทานต่อหรือไม่
แต่ยังมั่นใจว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
โหวตครั้งเดียวยี่สิบสองสิงหาคมนี้ผ่าน
เพราะรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาแล้วนะครับ
อ้าวนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขายืนยันมานะฮะ